ว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเรามาพบกันในไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะวันนี้วันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันเขมสรหนูขาวคืนนี้ดำเนินรายการร่วมกับคุณอรัชพรชลาดลค่ะ
คุณผู้ชมติดตามชมเราได้ในหลายช่องทางนะคะ
หน้าจอไทยรัฐทีวีก็ได้หรือว่าจะเป็นเฟซบุ๊กไลฟ์ก็ได้นะคะ
แน่นอนวันนี้มีข่าวคราวมากมายที่เราจะได้มาพูดคุยอัปเดตกัน
รวมถึงเรื่องของน้องชมพู่
มันมีข้อมูลใหม่มีการให้ปากคำใหม่ของพยานออกมาเนี่ยเยอะมาก
จนตอนนี้เลยต้องมีการเหมือนมานั่งคุยมานั่งสรุปรวมข้อมูลกันอีกทีว่าเอ๊ะตกลงน้องหายไป
เลยนะคะใช่ค่ะซึ่งวันนี้เราก็มีการคุยกับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็รวมถึงกุมารแพทย์ก็คือคุณหมอเด็กด้วย
ดูว่าด้วยสรีระร่างกายกระดูกมวลกล้ามเนื้อคือดูลึกแบบนั้นเลยนะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยเด็กสามขวบอย่างน้องชมพู่สามารถเดินขึ้นไปเอง

หนทางชันขนาดนั้นได้จริงไม่จริงเดี๋ยววันนี้รอติดตามกันนะคะ
แต่ที่แน่วันนี้ค่ะแน่นอนกองเชียร์ยังมากันเยอะ
ใช่ที่บ้านกกอกที่มุกดาหารนะคะ
คนจากต่างถิ่นที่ติดตามข่าวคดีน้องชมพู่ไปให้กำลังใจ
ก็คือมีทั้งมุมที่ไปให้กำลังใจที่พ่อกับแม่ของน้องชมพู่
ไปให้กำลังใจลุงพลเดี๋ยวนี้เขามีเสื้อทีมกันแล้ว
คือถึงขั้นทำเสื้อทีม ใส่เสื้อทีม
คือยิ่งเรื่องนี้ยืดเยื้อเจ็ดสิบหกวันแล้วนะคะเริ่มมีเสื้อทีม
ถ้ามันนานไปกว่านี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกบ้าง
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันก่อนเลยนะคะ
ที่บ้านพ่อแม่น้องชมพู่เพราะว่านอกจากจะมีกองเชียร์มาให้กำลังใจแล้วเนี่ยนะ
มีร่างทรงมาอีกแล้วค่ะแต่คราวนี้มาแล้วพูดจาไม่รู้ว่าไม่เข้าหูหรือยังไง
เพราะบอกว่าเนี่ยมีคนรู้อยู่แก่ใจว่าเรื่องราวเป็นยังไง
ทำไมต้องทำคนอื่นเดือดร้อนปะทะเดือดกันกับแม่น้องชม
คือมาแปลกจริงค่ะแล้วถึงขั้นที่ว่าบอกให้พ่อของน้องชมพู่ถอดเสื้อสิ
งงไหมล่ะ ถอดเสื้อหน่อยเดี๋ยวขอดูอะไรบางอย่างหน่อย
แบบนี้เลยนะคะ ลองดูค่ะ
บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราก็รู้อยู่ในใจเราอยู่แล้ว ใช่ไหม เออ นะ แล้วเราจะปิดบังเพื่ออะไรอะ ค่ะ ค่ะ เพื่อสร้างความวุ่นวายให้ชาวโลกเขาหรือ ค่ะ ไม่รู้เลยค่ะถ้ารู้พูดแล้ว แม่ครับคนคน คนที่ปิดบังนี่คือใครครับพูดชื่อได้ไหมครับ ค่ะ
ถ้ารู้นะโอ้ยแม่ให้จะเบาทำไม่รู้ค่ะ
อันนี้เราบอกไม่ได้หรอกบอกไม่ได้ใช่ไหมเพราะเราไม่รู้ถึงขนาดนั้นครับ
แต่รู้ว่ามีคนที่ปิดบังอยู่ ใช่ มีคนปิดบังอยู่

แล้วแม่ก็บอกว่ามีคนคนนั้นอยู่เป็นตัวตนเขารู้น่ะ เขาเป็นตัวตนอยู่แต่เราเราไม่รู้หรอก
อืม นี่แหละที่ชาวบ้านเขา เขาจะ ฆ่ากันแล้วค่ะ แม่ชีคะ ชาว บ้านจะฆ่ากันเนี่ยมาสงสัยคนนั้นคนนี้นี่แหละค่ะ ถ้าพูดแบบนี้ น่ะ เออใช่ ถ้ารู้อะไรก็บอกมา เถอะ อืม
เนี่ยแม่ก็ขึ้นเหมือนกันนะชาวบ้านหลายคนก็งงว่าเอาพูดจาเหมือนรู้อะไรบางอย่าง
บอกว่ารู้อยู่แก่ใจทำไมจะต้องทำให้ชาวบ้านประชาชนเขาเดือดร้อนทำไมไม่พูดมันออกมา
เหมือนไปตำหนิ เออเหมือนกล่าวหาไกลๆอะทีมข่าวแล้วก็ชาวบ้านก็พยายามจะถามว่าใครล่ะถ้ารู้ก็พูดชื่อออกมาเลยเขาก็บอกเขาบอกไม่ได้
ผู้หญิงคนนี้นะคะชื่อว่านางคำฟองค่ะเป็นนักปฏิบัติธรรมจากจังหวัดสะแก้ว
มาที่บ้านพ่อแม่น้องชมพู่แล้วก็พูดคุยกับครอบครัวอย่างที่ได้ยินไปล่ะค่ะเขาก็บอกว่า
ก็รู้ว่าบางคนรู้อยู่แล้วปิดบังทำไมสร้างความวุ่นวายให้ชาวโลกทำไม
แต่พอถามว่าเป็นใครก็ตอบไม่ได้คุณนฤทธิก็เลยอะถามแบบยิงคำถามให้มันเข้าเป้ามากขึ้นไปอีก
ถามว่าที่พูดมาเนี่ยหมายถึงครอบครัวน้องชมพู่หรือเปล่านางคำฟองก็ยังไม่ยอมตอบนะ
แต่เรียกพ่อน้องชมพู่ที่นั่งอยู่ใกล้บอกว่าให้ถอดเสื้อผ้าให้ดูหน่อยจะขอดูอะไรบางอย่าง
คุณปกติอะเขาจะทำไหมอะ นั่นน่ะสิอยู่ดีมาบอกให้เขาถอดเสื้อ
เออช่างพงช่างภาพอะไรก็อยู่เต็มไปหมด
พ่อแม่น้องชมพู่ก็บอกว่าจะถอดให้ดูเพื่ออะไรถ้ารู้อะไรจริงพูดมาเลยดีกว่า
นางคำฟองก็ไม่ยอมพูดนะคะแม่น้องชมพู่ก็เลยยิ่งอัดคำถามเข้าไปหนักอีกว่า
ทำไมไม่พูดล่ะพูดออกมาเลยคนกลุ่มความลับที่ว่าเนี่ยเป็นใครยังไง
พูดให้ชัดสิมันจะได้กระจ่างกับทุกคนชาวบ้านเขาจะได้ไม่ต้องหวัดระแวงกัน
นางคำฟองบอกว่าเธอไม่รู้ที่ไม่พูดเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าไม่พูดแต่เป็นเพราะไม่รู้
ถ้าอยากรู้จริงต้องพาคนที่มีวิชาเก่งกล้ากว่าเธอมาจุดทูบบนบานสารกล่าวถึงจะรู้
ซึ่งตอนนี้เธอรู้แค่ว่ามีคนกุมความลับอยู่แล้วไม่ยอมเปิดปากบอกแค่นั้นเอง
ลองดูเหตุการณ์บรรยากาศช่วงนี้หน่อยนะคะ คนที่ปิดบังเนี่ย หมายถึงครอบครัว
น้องชมพู่ไหมฮะ หรือว่าไม่ใช่ครับ อยากให้ตอบมากค่ะ เพราะว่าถ้าพูดขนาดนี้แล้ว ตอบมาเลย พูดไม่ได้ใช่ไหม ถ้าอยากพูดว่าพ่อชมพู่ก็ให้พูดนะ หนูให้พูดได้ค่ะ ไหนพ่อชมพู่น้องชมพู่

ไม่รู้แต่รู้แค่ว่าให้ถอดเสื้อ
นี่มันออกกล้องนะครับ ไม่น่าเกลียด ไม่น่าเกลียด ไม่น่าเกลียด ไม่น่าเกลียดอยู่ ไม่น่าเกลียดครับ ไม่ถอดดีกว่า ไม่น่าเกลียด
เนี่ยค่ะนางคำฟองอยู่ก็คือพูดกับพ่อน้องชมพู่อย่างบอกถอดเสื้อพูดแค่นี้สั้นเลยนะ
ถามว่าทำไมก็ไม่มีคำตอบไม่มีเหตุผลให้นะคะว่าทำไมที่จะต้องให้พ่อของน้องชมพู่ถอดเสื้อ
บอกไม่รู้แต่ว่ามีอะไรบางอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกเธอว่าต้องถอดเสื้อ
แต่ถ้าไม่มีเหตุผล ใครจะถอด
คือทุกคนก็งงทุกคนก็งงว่าเหตุผลที่จะต้องถอดคืออะไร
ถึงขั้นถามกลับว่ามันน่าเกลียดนะมันดูน่าเกลียดอยู่ให้มาถอดเสื้อ
นางคำฟองก็ตอบกลับด้วยนะว่าไม่น่าเกลียด
พ่อก็ต้องย้ำกลับไปอีกครั้งว่าน่าเกลียดครับ
คือมันมันผิดปกติจริงตำรวจสอบปากคำเขายังไม่ได้ให้ถอดเสื้ออะไรขนาดนี้เลยนะคะ
ซึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่นางตอนที่นางคำฟองมาถึงที่บ้านน้องชมพู่เนี่ยนะคะ
มาถึงปุ๊บเธอก็เริ่มพูดพูดเสียงดังด้วยนะให้คนได้ยินกัน
ว่าเธอรู้ว่ามีบางคนกำลังปกปิดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับน้องชมพู่
เธออยากจะมาถามคนคนนั้นว่าทุกวันนี้มีความสุขนักเหรอ
สร้างความเดือดร้อนให้กับคนทั่วประเทศ
อยากให้บุคคลคนนั้นเนี่ยเลือกมาสักอย่างหนึ่งได้ไหม
จะเลือกสร้างบุญหรือจะเลือกจะเลือกสร้างเวร
ถ้าอยากสร้างบุญก็พูดในสิ่งที่รู้ออกมาสิ
ซึ่งในขณะที่พูดเนี่ยลักษณะของนางคำฟองคือเหมือน
เหมือนไม่ใช่ตัวเธอค่ะเหมือนมีอีกร่างนึงเข้ามาสื่อสาร
มีอาการแปลกแล้วสักพักนึงก็บอกว่าไม่รู้ว่าเมื่อครู่พูดอะไรออกไป
ตอนนี้กลับมาที่ร่างของตัวเองแล้ว นี่นี่คุณผู้ชมลองดูอาการ
บางสิ่งบางอย่างรู้ แต่ทำไมไม่พูด เพราะอะไร ใครใครเนาะ รู้จัก หมายถึงใคร อันนี้หมายถึงใครครับ
หมายถึงใครครับ บอกได้ไหมครับ เขาห้ามบอก
เป็นเราแล้วเราไม่รู้เรื่องแล้ว นี่เป็นตัวเราแล้ว
อ๋อแล้ว ตัวพี่แล้ว จะจะเป็นช่วงๆใช่ไหม ใช่
เนี่ยค่ะเป็นช่วงเวลาเอ่อดิฉันใช้คำว่าอะไรดีสิงร่างเหรอ
หรือว่าสลับร่างช่วงเวลา สั้น ทำไม อะ
แต่ผู้หญิงคนนี้นางคำฟองคนนี้เขาใช้คำว่าเขาเป็นนักปฏิบัติธรรม
มาจากจังหวัดสะแก้วเขาไม่ได้บอกว่า เขา เป็นร่างทรงเป็นหมอธรรมตาทิพย์หรือเป็นอะไร ทำไมไม่ พูด
เขาบอกเขาเป็นนักปฏิบัติธรรมแต่ก็ไม่แน่ใจว่าอาการเมื่อสักครู่นี้คืออะไร
เขาบอกว่าเวลาที่เธอมีอาการเหมือนพูดโดยที่เธอไม่รู้ตัว
แบบไม่ได้เป็นตัวเองเนี่ยเหมือนมีอะไรมาสิงร่างและสังเกตง่ายเลย
เมื่อไหร่ก็ตามที่ถูกสิ่งร่างปากจะสั่นค่ะไหนลองขอดูภาพเมื่อสักครู่ที่ปากสั่นไหม

บางสิ่งบางอย่างรู้ แต่ทำไมไม่พูด
อะไร ใครใคร
เนี่ยค่ะไม่ถึงหนึ่งนาที แล้วก็กลับมาเป็นตัวเอง
พอพูดคุยอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนางคำฟองก็ขอตัวกลับ
อ้าวมาถึงที่ทั้งที ไม่น่าจะได้กลับไปง่าย
เพราะว่ามีตำรวจชุดหนึ่งมาเลยค่ะตำรวจชุดหนึ่งเดินเข้ามาหานางคำฟองเลย
เรียกไปคุย คุยอะไรกันไม่รู้แหละแต่พอคุยจบปุ๊บ
นางคำฟองขึ้นรถกลับไปเลย ก็คาดการณ์กันว่าตำรวจคงเรียกไปพูดคุย
อาจจะสอบถามข้อมูลแล้วก็ทำความเข้าใจ
กรณีที่มีร่างทรงต่างหมอผีหมอธรรมอะไรก็แล้วแต่ที่ชอบมาที่เนี่ย
แล้วก็มาชี้ว่าคนนั้นเป็นคนทำคนนี้เป็นคนทำแบบไม่มีหลักฐาน
ก็อาจจะเป็นการเข้าใจผิดและเป็นการกล่าวหาคนอื่นได้
อันนี้คือจังหวะที่ตำรวจเรียกเธอไปคุยนะคะ ไม่ที่จริงอยากมาเยี่ยมลุงพล มาจากสระแก้ว สระแก้ว เดินทาง
ออกเดินทางมาจากสาแก้วตั้งแต่ตอนไหนครับ เมื่อวานแล้วเมื่อคืนค้างที่ไหนครับ เมื่อวานนี้
จนมาถึงวัด วัดพระธาตุพนม
ดีเหมือนกันนะเวลามีร่างทรงมาอย่างเงี้ยแล้วตำรวจเข้าไปถามข้อมูลเลยอะ น่าจะเป็น ประโยชน์กว่ามานั่งบอกพ่อแม่ครอบครัวลุงพล ใช่ ค่ะ
แตนอะไรแบบเนี้ย แต่ตำรวจก็บอกว่าเรื่องของความเชื่อต่าง
ไม่สามารถนำมาประกอบสำนวนคดีได้นะคะเพราะว่าเป็นแค่ในมุมของความเชื่อนะคะ
ไม่ได้เป็นหลักฐานในลักษณะเป็นวัตถุพยานเป็นพยานบุคคลที่มันจะมีน้ำหนักเอามา
ประกอบเอามาเชื่อมโยงกับการทำคดีอะ ถูกต้องค่ะก็อยากให้ทำความเข้าใจกันไว้ด้วยในเรื่องนี้นะคะว่า
เข้าใจในความหวังดีแหละเหมือนที่แม่น้องชมพู่บอกบ่อยแต่มันไม่ช่วยอะไร
อะต่อมาคุณนฤทธิค่ะก็เลยไปคุยกับแม่น้องชมพู่บอกว่า
ทำไมแม่พยายามเค้นให้นางคำฟองพูดออกมาเลยว่าใครกลุ่มความลับเอาไว้
แม่ก็บอกว่าก็นักปฏิบัติธรรมคนนี้พอมาถึงบ้านก็พูดเสียงดังโวยวายอยู่นานแล้ว
เหมือนพยายามจะให้แม่ได้ยินมีการพูดถึงบุคคลที่สามแต่ไม่พูดชื่อสักที
ซึ่งถ้าเกิดพอพูดออกมาอย่างนี้แล้วมันออกสื่อไปหรือว่าคนอื่นได้ยินเนี่ย
ก็อาจจะมีการเข้าใจผิดได้ก็เลยอยากให้อีกฝ่ายพูดให้ชัดเจนเลย
อย่ามาอมพนำอ้ำอึ้งว่ามีใครสักคนหรือว่ามีใครบางคนอะไรแบบนั้น
มันจะยิ่งสร้างความสับสนไปกันใหญ่
ตอนแรกแม่ก็นั่งฟังอยู่ไกลนะ แต่ว่าพอแกพูดเหมือนว่าแกรู้จริงจริง
แม่ก็เลยอยากรู้ว่าคนที่กำความลับนั่นน่ะคือใคร
แม่ก็ไม่อยากให้ชาวบ้านเขาสงสัยใครคนใดคนหนึ่งในกลุ่มญาติเรา
พูดเหมือนแกรู้ว่าใครที่กลุ่มความลับอยู่
ก็อยากให้แกพูดออกไปชัดเลยเพราะว่าเขาน่าจะรู้ว่าใครที่กลุ่มความลับอยู่
แล้วแม่ก็ได้ยินอีกเหมือนกับว่าเคยมีร่างทรงที่พูดแบบนี้เหมือนกันนะ
ร่างทรงตาทิพย์ ก็บอกแบบนี้เหมือนกัน
แม่ก็อยากให้เขาพูดด้วยว่าคุณรู้ว่าใครกลุ่มความลับออกมาพูดเถอะ
อย่าให้เราระแวงแคงใจกันเองเลย
ก็ไม่เชิงว่าจะเป็นแค่แม่กับพ่อนะคือสังคมก็สงสัยกลุ่มญาติเราเหมือนกัน
คนที่รู้ดีน่าจะเป็นร่างทรงที่พูดตลอดว่ามีคนกลุ่มความลับแสดงว่าคุณรู้
ถ้าเกิดว่าร่างทรงรู้อะไรจริงอยากให้ไปบอกตำรวจค่ะ

มาโยนโยนหินทาง

ให้บอกตำรวจเถอะ อืมนี่นะคะคือ
ต้องบอกว่าณตอนนี้คนในพื้นที่หมู่บ้านกกอก
มุกดาหารเขาก็อยู่กันอย่างไม่เป็นสุขแล้วนะคะ
วันแล้วคดีของน้องชมพู่ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่เลย
การเดินทางไปเพื่อให้กำลังใจอันนี้เข้าใจอันนี้เข้าใจได้
ของความเชื่อที่บางทียังไม่สามารถพิสูจน์ได้เนี่ยค่ะมันอาจจะทำให้เกิดความวุ่นวายและทำให้เกิดความไม่สบายใจของคนในพื้นที่
ซึ่งผู้หญิงคนนี้นอกจากจะไปบ้านพ่อแม่ของน้องชมพู่แล้วไปบ้านลุงพลด้วยนะคะ
ไปทั้งทีไปให้ครบ ไปบ้านลุงพลด้วยเดี๋ยวไปบ้านลุงพลแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ
มาดูที่บ้านลุงพลกันเลยคือตั้งแต่เช้าวันนี้ค่ะมีคนไปให้กำลังใจลุงพลค่อนข้างเยอะนะคะ
คือตอนนี้กลายเป็นว่ามีแฟนคลับกันแล้ว แฟนคลับลุงพลแฟนคลับทางฝั่งคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่ใช่ ค่ะ
แล้วแฟนคลับเดี๋ยวนี้เขาก็พิเศษหน่อย มีเสื้อทีม มีเสื้อแบบใส่แล้วให้กำลังใจอะไรแบบนี้ ค่ะ เออ
เขาไปกันเป็นทีมไปให้กำลังใจกันเป็นร้อยคนนะคะ
คนในพื้นที่เขาก็บอกว่าโอ้โหตั้งแต่มีข่าวคดีน้องชมพู่กลายเป็นว่าที่หมู่บ้านกกอก
คล้ายคล้ายจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปไกลไกลแล้วเนี่ยเนี่ยค่ะเขาเดินทางกันไปจากนครพนม
มหาสารคามเพชรบุรีระยองคนกรุงเทพก็ไปกันเยอะเลย
วันนี้ไปให้กำลังใจลุงพลกับป้าแตน
ผูกข้อไม้ข้อมือเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวของลุงพล
แล้วอย่างที่บอกนี่ไงคะเสื้อทีมเสื้อทีม

นี่ค่ะคือมีคนที่เขามาจากอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม
แล้วก็เขาก็มีเสื้อทงเสื้อทีมอะไรมาให้ด้วย

จากตำบลหนองบ่ออำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมค่ะ
ตั้งใจที่จะมาผูกแขนลุงพลแล้วก็ทำบาสีมาให้
เพราะว่าพวกเราเป็นลูกหลานของ หลวงปู่ลิ้นที่อยู่บ้านหนองบ่อ
แล้วก็ทำขนมจีนน้ำยาป่ามากินด้วยมากินข้าวเที่ยงที่นี่
ที่ดูดูมาก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่แกจะต้องทำแบบนั้น
ค่ะตั้งใจมาเลยค่ะตั้งแต่เช้า
ก็มาให้กำลังใจแกสู้อะค่ะ
นี่ก็คือมุมของการให้กำลังใจก็เห็นอยู่เป็นระยะระยะนะคะ
ก็มีคนต่างถิ่นมาให้กำลังใจกันค่อนข้างเยอะ
แต่คนนี้ที่ให้ดูไปเมื่อสักครู่นี้
ที่ไปบ้านพ่อแม่น้องชมพู่อะค่ะเขาก็ไปบ้านลุงพลด้วยนะคะ
นางสาวคำฟองค่ะที่เขาบอกว่าเขาเป็นนักปฏิบัติธรรมจากจังหวัดสะแก้วอะค่ะ
นี่ค่ะคือไปบ้านลุงพลด้วยค่ะ
เธอนุ่งขาวห่มขาวนะคะ แล้วไปบอกลุงพลแบบนี้เอาปากสั่นเหมือนกันนะ
บอกว่าเธอสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ค่ะ
นี่ค่ะไม่ใช่แค่นักปฏิบัติธรรมธรรมดาธรรมดา
เธอบอกว่าที่ไปหาลุงพลวันนี้

พอไปถึงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวเธอสื่อบอกว่า
ลุงพลไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่
ลุงพลใส่ซื่อบริสุทธิ์
ถ้าอยากรู้ว่าลุงพลเป็นคนยังไง
ก็ให้ดูสิ่งที่ลุงพลพูดผ่านสื่อออกไปนี่นะคะ
ส่วนเรื่องของการสาบาน
ที่คุณตาคุณยายของน้องชมพู่บอกว่าอยากจะให้ทั้งครอบครัว
ลูกและลูกเขยไปสาบานด้วยกันที่วัดถ้ำภูผาแอก

แต่ลุงพลก็พูดตั้งแต่ต้นว่าพร้อมสาบาน

เพราะกลัวว่าไม่รู้ใครจะมาทำมนต์ดำคุณสัยอะไรใส่ไว้ในน้ำหรือเปล่า
ตัวนางสาวคำฟองที่บอกว่าเป็นนักปฏิบัติธรรมก็บอกว่า
ก็ลุงพลไม่ต้องห่วงหรอก

แสดงความบริสุทธิ์ใจไปเลยไม่ต้องกลัว
มนต์ดำคุณสัยอะไรที่จะมากับน้ำมนต์
เพราะถ้าลุงพลมีความดีอยู่ในตัว
ต่อให้คนทำคุณสัยใส่น้ำมนต์จริงเนี่ยนะ
ก็ไม่สามารถทำอันตรายอะไรลุงพลได้

เขาเป็นคนตรงอะ ดื่มไปเลย แล้วให้คนนั้นดื่มไปด้วย คนไหนครับ
คนในครอบครัวไหม อีกฝ่ายใช่ไหมครับ อีกฝ่ายหนึ่งที่เขาไอ้นี่อยู่ให้ดื่มไปเลย เขาจะได้รู้ พ่อแม่ หมายถึงพ่อแม่น้องชมพู่ใช่ไหมครับ ฝั่งครอบครัวของคนละฝั่งของลุงพลใช่ไหมครับ

ต้องเอาทั้งสองฝ่ายมา balance กันเลย
ถ้าคนเรานะ ถ้ามีจิตบริสุทธิ์สักอย่างหนึ่ง
สิ่งเลวร้ายทั้งหลายเนี่ย
ก็จะไม่มีแพ้วผ่านได้
นี่ค่ะก็จะคล้ายกับที่บ้านพ่อแม่น้องชมพู่จังหวะนี้ค่ะ
พอเหมือนกับเนี่ยจะมีอาการแปลก

เธอบอกว่าอาการที่สังเกตชัดเจนคือปากจะสั่น
คุณผู้ชม ใช่เออ ก็คล้ายกันที่มีอาการ ที่บ้านพ่อแม่น้องชมพู่กับมีอาการที่บ้านลุงพลก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้เพื่อน คนโตอะก็เดินไปเลย แล้วให้คนนั้นเดินไปด้วย
นี่นะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าจะพูดถึงเรื่องของการสาบานเนี่ยนะคะ
ที่วัดถ้ำภูผาแอกทางครอบครัวเขานัดกันแล้ว
อังคารที่ยี่สิบแปดนี้นะคะจะไปทำพิธีสาบานกันลุงพล
ป้าแตนวันนี้ก็ย้ำอีกครั้งนะคะว่าพร้อมนะคะที่จะไปสาบานที่วัดถ้ำภูผาแอก
เพราะว่าก่อนหน้านี้พ่อแม่ของลุงพลโทรมาหาเรื่องของการดื่มน้ำสาบาน
คือพ่อแม่ของลุงพลเขาก็ไม่สบายใจที่จะให้ลุงพลไปดื่มน้ำสาบาน
กลัวว่าในน้ำสาบานจะมีคุณสัยมียาสั่งปะปนอยู่ด้วยหรือเปล่า
กลัวว่าถ้าดื่มไปแล้วนอกจากจะมีผลกับตัวลุงพลเอง
เรื่องมนต์ดำคุณสัยยาสั่งที่ปนอยู่ในน้ำเนี่ยบางทีส่งผลกับคนในครอบครัวคนอื่นด้วย
อันนี้พ่อกับแม่ของลุงพลก็เลยเป็นห่วงก็เลยเตือนมาเรื่องของการดื่มน้ำสาบาน
ก็เลยเป็นสาเหตุที่ลุงพลกับป้าแตนบอกว่าพร้อมไปสาบานนะ
แต่ขอไม่ดื่มน้ำสาบาน
ลุงพลกับป้าแตนบอกว่าคือแต่ถ้าอยากจะให้ดื่มน้ำสาบานจริงก็ดื่มได้
แต่ขอเป็นที่วัดพระแก้วได้ไหม
ขอเป็นที่วัดพระแก้วเท่านั้น
ส่วนพิธีสาบานที่วัดถ้ำภูผาแอกพร้อมค่ะ
พร้อมไปร่วมพิธีพร้อมกล่าวคำสาบานนะคะ
เรื่องนี้ป้าแตนก็บอกกับคุณตาคุณยายของน้องชมพู่ไปเรียบร้อยแล้ว
ว่าพร้อมไปพร้อมกล่าวคำสาบานแต่ไม่ดื่มน้ำสาบาน
ถ้าจะดื่มน้ำสาบานจริงขอไปวัดพระแก้วดีกว่า
ผมก็มั่นใจในการดื่มน้ำสาบานอยู่นะ
แต่ผมก็ยังยืนยันว่าถ้าเกิดพ่อแม่ผมไม่สบายใจผมก็จะไม่ทำให้ท่าน ไม่สบายใจ
ก็คือถ้าเกิดว่าทาง ญาติญาติจะให้ผมดื่มจริงผมขอเป็นที่วัดพระแก้วครับ
ก็คือยังยืนยันคำเดิมว่าเรา จะไม่ดื่มที่วัดถ้ำภูไฮ ครับใช่ครับ
ครับผม ตรงนี้จะขอแค่สาบานก็พอครับ
ส่วนการดื่มน้ำสาบานขอไปเป็นวัดพระแก้วมากกว่าครับ
ก็เหมือนลุงแหละเพราะว่าก็อย่างคือสาบานนี่เราสาบานนะ
แต่ว่ากินน้ำบางทีมันความเชื่ออะไรอย่างนี้อาจจะมันอาจจะยาวลึกไป
แบบหลายคนก็เตือนมาอย่างนี้มันอันตราย
แบบว่าบางคนก็ผิดไม่ผิดก็อาจจะมีอะไรเป็นไปอะไรอย่างนี้ก็ได้
มันเยอะแยะนะแต่ว่าป้าว่าสาบานนี่สาบานได้
ถ้ากินน้ำก็ต้องไปที่แบบ มีอะไรที่เป็นกลางส่วนกลางมากกว่า
เรื่องของดื่มน้ำสาบานเนี่ยนะคะมันมีอีกประเด็นนึงคุณผู้ชมค่ะ
จำได้ไหมคะเมื่อวานนี้เรานำเสนอไป นายนารินหลาโพกระแตหรือณแตค่ะ
เขาโพสต์เฟซบุ๊คล่าสุดเป็นรูปภาพน้องชมพู่
แล้วก็มีข้อความว่าแค่กินน้ำสาบานก็กลัว
หมายถึงใครประชดใครหรือเปล่าหรือยังไงภาพนี้ค่ะ
แค่กินน้ำสาบานก็กลัวจุดจุดจุดเนี่ยเนี่ย
หลายคนก็เลยมุ่งเป้าไปที่เอ๊ะพาดพิงลุงพลหรือเปล่า
เพราะว่าลุงพลพูดว่าจะไม่ดื่มน้ำสาบาน
ณแตยืนยันกับทีมข่าวนะคะว่าไม่ได้แขวะลุงพลไม่ได้แขวะใครทั้งนั้นนะคะ ก็ที่โพสต์แบบนี้เพราะว่าดีใจ ที่จะได้ไปสาบานร่วมกันสักทีในวันอังคารที่จะถึงนี้อืม
ณแตบอกแบบนี้ ส่วนเรื่องยาสั่งณแตบอกว่าคนเราถ้าทำดีก็ไม่ต้องกลัวหรอก
ณแตบอกผมดื่มน้ำสาบานเป็นคนแรกยังได้เลยนะ เราก็เอาประเด็นเนี้ยไปถามลุงพลกับป้าแตนต่อ อืม ค่ะ
ลุงพลกับป้าแตนบอกทีมข่าวว่าเอาแบบจริงๆตรงๆจากใจเลยนะ เห็นภาพที่ณแตโพสต์เห็นข้อความที่ณแตโพสต์แบบเนี้ย ก็รู้สึกไม่ดีนะ
ก็เหมือนกับณแตจะเหน็บลุงพลหรือเปล่า ถึงแม้ณแตจะยืนยันว่าไม่ได้เหน็บใคร ลุงพลก็คิดว่า มันเหมือนเหน็บผมอะลุงพล บอกแบบเนี้ยมันเหมือน เหน็บผมเลยอะแต่ก็ไม่เป็นไร ก็ให้คนเห็นโพสต์เป็นคนตัดสินใจก็แล้วกัน อืม อืมอืม
แตนก็มองว่าเฉยนะคะใครคิดยังไงก็ปล่อยเขาอะใครคิดดีก็ดีไปใครคิดไม่ดีก็ไม่ดีไป
ไม่ค่อยดีครับสำหรับพฤติกรรมที่เขาทำครับเหมือนการจะพยายามเย้ยอะไรสักอย่างครับ คือเขาบอกว่าเขาเขาก็ไม่ได้แขวะใครนะครับ ครับใช่ใช่ถ้าถ้าเกิดเขาบอกว่าไม่แขวะก็คือไม่แขวะถ้าเกิดเขาบอกว่าแขวะก็คือแขวะครับ แต่ลักษณะเราดูโพสต์แล้วมันเหมือนแขวะเรา ก็ต้องคิดเองครับผมเชื่อว่าคนที่เขาดูโพสต์เขาน่าจะรู้ว่านั่นหมายความว่าอะไรครับ แต่สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลนะ
แตนบอกว่าก็พร้อมที่จะไปสาบานร่วมกันในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด นี้นะคะ เสร็จพิธีสาบานปุ๊บ เดี๋ยวจะมีความคืบหน้าในเรื่องของความสมานฉันท์ภายในครอบครัว ลุงพลบอกว่าพร้อมคุยค่ะ พร้อมคุยกับพ่อแม่ของน้องชมพู่ ป้าแตนบอกว่าป้าแตนเองเป็นพี่สาวคนโต เป็นพี่สาวของแม่น้องชมพู่อะ ตัวเองเป็นพี่พร้อมขอโทอืมอืม ษนะ พร้อมขอโทษ ลุงพลบอกว่าลุงพลก็ยินดี
เกิดแบบจะมีการคุยกันอะไรแบบนี้ค่ะเพราะไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะว่าว่าร้ายกันไปมาในครอบครัวไม่อยากจะให้ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะคะตกเป็นจำเลยของสังคม

เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก เพราะว่าสิ่งที่เขาได้พูดออกไปแล้วเนี่ย
ผมเชื่อว่าคนทั้งประเทศเลยคนที่เขาดูข่าวเนี่ย
ทำให้เรื่องเกียรติยศชื่อเสียงผมที่

เพราะเราเป็นคนจนอะนะคนซื่ออะไร

ทำให้คนที่เขามองมองผ่านครอบครัวเรานะ
เหมือนเราเป็นเป็นอะไรสังคมประมาณนั้นครับ อืมป้าแตนก็เลยบอกว่า

เป็นพี่สาวของแม่น้องชมพู่อะ

ก็พร้อมรับคำขอโทษในฐานะเป็นพี่น้องอะนะ
คุณผู้ชมคะอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่า
เรื่องความเชื่อต่างนานาไม่ว่าจะเป็น

คือมันก็เป็นเกร็ดรอบของข่าวเรื่องนี้

เราก็ยังต้องยึดโยงรออยู่นะคะในเรื่องของ
สำนวนคดีและการสืบสวนสอบสวนของตำรวจ

มาดูกันเรื่องที่ลุงพลเขากังวลกันหน่อยละกัน

เรื่องว่ายาสั่งเนี่ยคือเราเองก็ไม่ได้เชี่ยวชาญหรอก
แต่ก็มีคนนึงที่ คิดว่าน่าจะเชี่ยวชาญอยู่

ก็เขาเรียกตัวเองว่าเขาเป็นจอมขมังเวศก็
ลองฟังจอมขมังเวทเขาพูดหน่อยสิยาสั่งมันเป็นยังไง
เขาบอกมันเป็นศัยยศาสตร์อย่างหนึ่งเรียกง่ายมันก็คือยาพิษนั่นแหละ
ถ้ากินเข้าไปก็ตายได้เขาบอกว่าการปรุงยาสั่งเนี่ย
มันต้องใช้คาถาทางสายเวทบวกกับสมุนไพรมีพิษร้ายแรงสิบเก้าชนิด
เช่นพวกดีนกยูงดีคางคกยางน่องยางน่องนี่เป็นไม้เลื้อยนะคะเป็นต้นไม้
ดอกเนี่ยเขาบอกว่าดอกสวยแปลกตามากแต่ว่ามันมีพิษ
พรานมักจะใช้ยางจากต้นยางน่องอันนี้มาชุบหัวลูกศรเวลายิงล่าสัตว์
อกนั้นก็คือพวกพิษปลาปักกะเป้าเมล็ดมันแก้ว
เล็ดมันแก้วเดี๋ยวหลายคนจะตกใจว่าเอ๊ะแล้วที่ฉันกินมันแก้วเข้าไปที่เป็นผลไม้นี่ฉันจะตายไหม
หัวมันแก้วเนี่ยกินได้ปกติแต่ว่าเมล็ดมันเนี่ยมีพิษ
ถ้าแก่เนี่ยจะมีพิษในการฆ่าแมลงแล้วก็เป็นพิษต่อคนกับสัตว์ด้วยนะคะ
อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเราไม่บอกทั้งหมดนะคะเดี๋ยวมีคนเอาไปทำ
ค่ะ อ่าคือเอาไอ้สมุนไพรมีพิษต่างนานาบวกกับคาถาสายเวทอะไรนี่แหละ
เอามาทำเป็นยาสั่งกินเมื่อไหร่ตายเมื่อนั้นเนรนแอร์ว่าไว้ค่ะ
การที่ทำยาสั่ง เรียกว่ายากล่อมนางนอน
สั่งอย่างมันสั่งหลายอย่างสั่งในหุ่นสั่งให้กิน อย่างกินเหล้าด้วยกันเนี่ย
ใส่อะไรเล็บยาวนะฮะเอานิ้วนิ้วแตะแตะแก้วอะดิฮะ
จุ่มเหล้าลงไปก็กินเข้าไปให้เพื่อนก็กินสั่งให้มันกินนั่นกินนี่สิ
เนื้อเนื้อกินหมูกินอะไรกินแล้วแต่แล้วแต่จะสั่งให้เราหนีทัน
เป็นยาสั่งให้ตายแล้วแต่สั่งสมมติว่าสั่งคุณกินหมูอะ ก็ตาย
กินหมูเมื่อไหร่ตายสั่งกินหน่อไม้เมื่อไหร่ก็ตาย
สั่งกินไก่เมื่อไหร่ก็ตายแล้วแต่จะสั่งให้มันเนี่ยนั่น
สั่งกินเหล้าแล้วแต่จะสั่งสั่งให้น้ำใส่กินน้ำให้รักให้หลงไหล
ให้เกิดความวิบัติให้ตายน้ำสาบงสาบาน เขาบอกอาการของคนโดนยาสั่งให้ดูที่เล็บค่ะ
ใครที่โดนเข้าไปเนี่ยเล็บจะกลายเป็นสีเขียวจนถึงดำและใครที่กินยาสั่งเข้าไปก็จะตาย
ส่วนสิ่งที่ใช้แก้พิษเขาบอกมีด้วยนะแก้พิษยาสั่งเนี่ยต้องใช้หางช้าง
หรือว่างาช้างเอามาทำเป็นแหวน ถ้าต้องการทดสอบว่าอาหารหรือน้ำที่ต้องกินเข้าไปมียาสั่งหรือเปล่า
เขามักจะใช้แหวนงาช้างจุ่มลงไปแล้วน้ำก็จะกลายเป็นสีเขียวทันที
ถ้าเมื่อไหร่ที่น้ำเป็นสีเขียวแปลว่ามียาสั่งหรือไม่งั้นก็ใช้พวกเบี้ยแก้ค่ะ
พวกเครื่องรางของขลังสำหรับแก้คุณสัยต่างนานาทำด้วยเบี้ยจันทร์
ซึ่งเป็นหอยทะเลชนิดหนึ่งบรรจุประหลอดเอาไว้ข้างในแล้วก็ปลุกเสกด้วยอาคม
นอกจากนั้นก็มีว่านรางจืดเอามาฝนผสมน้ำมะนาวดื่มก็แก้ได้ ซึ่งว่านรางจืดเนี่ยนำมาทำแก้พิษง่ายที่สุด
รวมถึงรากย่านางแดงแล้วก็ใบสะระแหน่เอามาผสมน้ำดื่มก็แก้ยาสั่งได้เหมือนกันค่ะ
หรือว่าถ้าแก้ไขยาสั่งต้องใช้ยาลางจืด เป็นการว่านเป็นว่านยางลางจืด
ว่านหลายต่อหลายอย่างที่จะแก้ไขได้โดยมากเขานิยมใช้รางจืดแก้ยาสั่งได้
นะฮะ มีการแก้เคล็ด แล้วความรุนแรงนะคะอาจารย์
รุนแรงก็สั่งตายแหละอย่าสั่งเนี่ยสมัยก่อนเขามาบวชเป็นเนรอยู่นะฮะมีคนเข้ากับข้าวมาถวาย
ผมเอามันเป็นตะเกียบงาช้างใช่ไหม นั่นหมดถ้ามันมีไงย่าสั่งเข้ามาจะเขียวเลย
ครับผม อาจารย์เคยเคยเจอเคส เดินมาหมดแล้วเรื่องยาทรงยาสั่งเนี่ย
เคยโดนมาหมดแล้วครับ มันจะทำให้ตาย แรงที่สุดคือยังไง
อันนี้ก็ย้ำเอาไว้นะคุณผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
เนรนแอร์เขาเชื่อแบบนั้นใครจะเชื่อเนรนแอร์ก็แล้วแต่สุดแท้แต่นะคะ
อะมาดูของหมอปลาบ้างก็แล้วกันนายจิรพันธ์เพชรขาวค่ะ
มือปราบสัมภเวษีหมอปลาเนี่ยแสดงจุดยืนชัดเจนนะ
ว่าอยู่ฝั่งลุงพลมาโดยตลอดคือชัดเจนมากหมอปลาบอกว่า
แม่หลังเนี่ยลุงพลโดนคนใกล้ตัวใส่ร้ายตลอดเลยนะ
ก็ตั้งใจเลยว่าต้นเดือนหน้าแวะไปหาซะหน่อยดีกว่า
หมอปลาบอกต้นเดือนน่าจะกลับไปบ้านกกอกอีกครั้งน่าจะก่อนวันที่สามถึงสี่
ก็เป็นวันโกนกับวันพระนะคะคราวนี้หมอปลาบอกว่าไม่ไปมือเปล่าแล้วนะ
จะเอากล้องวงจรปิดไปติดตั้งบ้านลุงพลให้เลยไม่ได้จับจงจับโจรอะไรหรอก
แต่เอาไว้ป้องกันไม่ให้ใครมากลั่นแกล้งลุงพล จะเอาไม้กวาดไปหนึ่งคันรถด้วย
เอาไปปัดเป่าสิ่งที่เป็นอัปมงคลในบ้านลุงพลให้หมด ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ
ตั้งใจจะไปทำกล้วยบวชชีให้กินสักมื้อ กล้วยบวชชีฝีมือหมอปลานะคะ
จะเอาไปให้ลุงพลบอกพอกินเข้าไปแล้วอะไรก็จะได้เป็นเรื่องกล้วย
เป็นเคล็ดเป็นเคล็ด เป็นเคล็ดง่ายอะไรอย่างเงี้ยยังไม่หมดค่ะ
จะซื้อขนมจีนแล้วก็จะทำน้ำยาให้ลุงพลกินเองกับมือด้วย
หมอปลาบอกว่าที่ตั้งใจทำขนมจีนน้ำยาเป็นเพราะว่า
คนที่ใส่ร้ายลุงพลเนี่ยแม่ใส่ร้ายเท่าไหร่ลุงพลก็ยังอยู่ดีปลอดภัย
สงสัยจะไม่มีน้ำยาเอออะ
ลุงพลแกโดนมาเยอะ โดนกระแสโดนคนรอบข้างกัดแกเยอะ
ผาดแผลแกนี่มาทงถลอกหมดแล้วผมในความคิดผมอะ
เลยคิดว่าอยากจะไปทำกล้วยบวชชีให้แกทานสักมื้อ
ทุกอย่างจะได้เป็นกล้วยอยากให้ลุงพลอยู่ด้วยความปลอดภัย
และสบายใจจะได้นอนหลับ เดี๋ยววันดีคืนดี
ก็มีอันนั้นมาอยู่ข้างบ้านลุงพลต่อ เนี่ย เลยเป็นห่วงแก ครับ
เราก็ถามหมอปลานะว่าแล้วหมอปลาว่าไงเชียร์ให้ลุงพลดื่มน้ำสาบานไหม
หมอปลาบอกก็แล้วแต่เขาเขาจะดื่มไม่ดื่มสิทธิ์ของเขา
และการที่เขาจะปฏิเสธไม่ดื่มก็ไม่ได้แปลว่าเขาดูไม่บริสุทธิ์
หรือว่ามีพิรุษเพราะว่าลุงพลเนี่ยจากที่เราติดตามกันมา
ก็เลยไม่แปลกใจหรอกถ้าแกจะกลัวก็แล้วแต่เป็นสิทธิ์ของเขา
ค่ะแล้วทีนี้จะเอายังไงดีล่ะคะเพราะว่าในครอบครัวเขาก็นัดกันแล้วนะคะ
วันอังคารที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมนี้นะคะที่วัดถ้ำภูผาแอก
คุณตากับคุณยายของน้องชมพู่บอกว่าทุกคนเลยในครอบครัวลูกทุกคนลูกเขยทุกคน
ก็จะไปทำพิธีสาบานกันทั้งกล่าวคำสาบานและดื่มน้ำสาบาน
แต่ลุงพลกับป้าแตนบอกแล้วว่าไม่ดื่มน้ำสาบาน อ้าวแล้วแบบนี้จะเลื่อนไหม
เออนั่นน่ะสิจะยังไปไหมก็ลุงพลกับป้าแตนไม่ดื่มอะ
ทีมข่าวก็เลยไปถามแม่ของน้องชมพู่นะคะว่าจะเอายังไงล่ะ
ถ้าลุงพลกับป้าแตนไม่ยอมดื่มน้ำสาบานจะยังไปสาบานกันอยู่หรือเปล่า
แม่ของน้องชมพู่บอกว่าก็ไปนะคะก็ตั้งใจจะไปแสดงความบริสุทธิ์ใจอะค่ะ
ใครจะดื่มไม่ดื่มก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ไม่ดื่มก็ไม่ดื่ม
แต่แม่บอกว่าแม่พร้อมดื่มไม่กลัวมนต์ดำคุณสัยอะไรแน่นอน
เพราะว่าถ้าบริสุทธิ์ใจจริงเนี่ยมันดื่มได้อยู่แล้ว
อันนี้คือทุกคนในครอบครัวนะคะที่จะไปสาบานร่วมกันที่วัดถ้ำภูผาแอกในวันอังคารนี้
พร้อมค่ะแม่พร้อมอยู่แล้วพร้อมนานแล้วด้วย
ย้ำอีกทีเป็นการดื่มน้ำดื่มน้ำเลย ค่ะ ใครจะไม่ดื่มก็ช่าง ค่ะ
ก็แล้วแต่ความสมัครใจนะ แต่แม่กับพ่อกับน้องน้องน่ะคือ
ทุกคนพร้อมที่จะแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ถ้าเราไม่ทำอะไรผิดแม่คิดว่ามันคงไม่น่ากลัวนะ
แล้วน้ำก็น่าจะตักจากวัดหรือจากที่ที่แบบว่าไม่ใช่ของใครคนนึงถือมา
สถานที่ที่เขาจะไปสาบานกันยกยกตระกูลได้ไหมเนาะทั้งครอบครัวเลยนะคะ
ก็คือที่วัดถ้ำภูผาแอกนะคะตาชาญก็มาบอกกับไทยรัฐทีวีนั่นแหละ
ก็บอกว่าเออมันอึดอัดเหมือนกันนะในฐานะเป็นคนในครอบครัวกันเอง
มากินแหนงแคลงใจกันแบบนี้ระแวงกันไประแวงกันมา
เอาสาบานไปเลยละกันจะได้จบสิ้นกันไป
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย เขาบอกว่าคำสาบานหรือว่าประโยคที่จะใช้ในการสาบานเนี่ย
ตาชาญบอกว่าจะใช้ประโยคว่าถ้าใครฆ่าหรือมีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้น้องชมพู่เสียชีวิต
ขอให้มีอันเป็นไปภายในสามวันเจ็ดวัน
ซึ่งคนที่จะไปร่วมดื่มน้ำสาบานกันเนี่ยไล่ไปเลยนะคะ
ตาชาญ ยายสมควร ลุงพล ป้าแตน พ่อแม่น้องชมพู่น้าตายน้าเสริมน้าแต แล้วก็น้าฝนค่ะ
ไปกันหมดทั้งบ้านเลยนะคะ
ตาชาญเคยคุยกับทีมข่าวแล้วว่าเดี๋ยวตาชาญจะเป็นคนนิมนต์พระอธิการบุญมาเจ้าอาวาสวัดถ้ำภูผาแอก
แล้วก็จะนำรูปของหลวงปู่รินผู้ก่อตั้งวัดถ้ำภูผาแอก
ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของคนในตำบลกกตูมไปด้วย
จะมีการยกขันห้าอันเชิญเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเป็นศักดิ์ขีพยาน
แล้วก็ยืนยันว่ายังไงยังไงก็อยากจะให้มีการดื่มน้ำสาบาน
แต่ถ้าลุงพลไม่สะดวกใจกลัวคุณสัยจริงเอาน้ำมาเองก็ได้นะ
หรือถ้าเอาน้ำมาเองก็ไม่มั่นใจอีกไม่อยากดื่มน้ำสาบานก็ไม่เป็นไร
แต่ก็จะไม่ล้มเลิกการสาบานนี้
ถ้าลุงพลไม่ดื่มทุกคนที่ไปสาบานก็จะไม่ดื่มด้วยเหมือนกัน
แต่ก็คือให้ทำทุกอย่างให้เหมือนกันนะคะ
ถ้าสมมุติจะไม่ดื่มจริงทุกคนก็ไม่ต้องดื่มก็ได้

ทีนี้พูดถึงวัดถ้ำภูผาแอกกันหน่อยชาวบ้านเขาก็นับถือที่นี่กันเยอะ
ชาวบ้านกกอกเนี่ยทั้งเคารพนับถือแล้วก็บอกว่าวัดนี้เนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์ ทีมข่าวเคยไปพูดคุยกับชาวบ้านก็เล่าให้ฟังของประวัติเรื่องวัดนี้ว่า
ถ้าใครพูดจาไม่ดีภายในวัดหรือว่าลบหลู่
หรือเอาอาหารที่มีส่วนประกอบของเนื้อสัตว์ขึ้นไป
จะถูกพึ่งนับพันตัวในวัดรุมต่อยจนต้องหนีตายกันออกมา

เมื่อช่วงตอนสิบขวบเจอกับตัวเองเลย
ตอนนั้นเนี่ยมีทหารสองฝั่งคือเป็นช่วงที่เรายังมีเรื่องของคอมมิวนิสต์อยู่
เป็นฝั่งคอมมิวนิสต์กับฝั่งรัฐบาล
ทหารรัฐบาลเนี่ยมายึดพื้นที่วัดแล้วก็ถามว่าเออนี่ได้เข้ามาจากไหน
ก็ตอบไปว่าได้มาจากวัดทหารก็เลยขึ้นไปที่วัดเพื่อไปหาหลวงปู่ลิ้น
ไปถึงก็เอ่ยถามท่านว่าได้ให้ความช่วยเหลือให้ข้าวให้น้ำทหารฝ่ายคอมพิวนิสต์หรือเปล่า
หลวงปู่ก็ตอบไปว่าให้ กลุ่มทหารรัฐบาลก็เลยไม่พอใจ
แล้วก็พูดจาไม่ดีใส่หลวงปู่พยายามจะทำร้ายหลวงปู่
เท่านั้นแหละอยู่รังพึ่งสิบเอ็ดรังใหญ่เนี่ยตกลงมาใส่กลุ่มทหาร
พึ่งเป็นพันตัวแตกรังแล้วก็รุมต่อยกลุ่มทหารจนหนีกันกระเจิง
บอกว่าบางคนถูกรุมต่อยจนต้องแบกหามลงไปข้างล่างกันเลยนะคะ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ชาวบ้านคนหนึ่งเล่าให้ฟังบอกว่า

นี่ค่ะก็เป็นเรื่องราวในอดีตเป็นความเชื่อนะคะ
ของคนในพื้นที่ที่บอกว่าที่วัดถ้ำภูผาแอกเป็นวัดที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก
และคนในพื้นที่เคารพนับถือมากนะคะ
แต่ทีนี้ค่ะจากเรื่องของการดื่มน้ำสาบานเนี่ยนะคะ
คือมุมหนึ่งเรื่องของการดื่มน้ำสาบานเขาก็มองว่ามันเป็นเรื่องของจิตใจไง
เป็นเรื่องของการแสดงความบริสุทธิ์ใจร่วมกัน
ที่เขาบอกว่าเป็นหลักจิตวิทยาคอยดูสังเกตอาการคนที่มาร่วมสาบานด้วยกันว่ามีอาการ แบบกลัวไหมระแวง ไหม มีพิรุธอะไรหรือ เปล่าจับผิด กันได้ในช่วงจังหวะการดื่มน้ำสาบาน คุณผู้ชมคะเรื่องของความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะคะ อ๋อ พิรุธอะไร อย่างงี้ อื ม
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าคดีของน้องชมพู่เจ็ดสิบกว่าวัน
ยังไม่มีคำตอบให้คุณผู้ชมเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่
ก็ยังรอความคืบหน้าทางคดีจากทางตำรวจ
ตำรวจก็บอกแค่ว่าตอนนี้คืบหน้าไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
รอผลตรวจวัตถุพยานอยู่อย่างหนึ่ง
รอผลตรวจอันนี้ออกมาคาดว่าน่าจะสามารถนำมาซึ่งการจับกลุ่มคนร้ายได้
แต่ในมุมของความเชื่อมันมีมาเรื่อยตลอดจริงนะคะ
วันนี้ที่บ้านของน้องชมพู่อะค่ะมีอาจารย์น้ำมนต์
อาจารย์น้ำมนต์เนี่ยเป็นโหราศาสตร์พื้นบ้าน
ไปที่บ้านของน้องชมพู่ค่ะทีมข่าวก็ถามว่าอาจารย์จะมาทำไมมาทำอะไร
อาจารย์บอกว่าจะมาทำนาย ว่าทำไมคดีของน้องชมพู่ถึงยังจับคนร้ายไม่ได้
แล้วก็มีการเทียบเคียงกับสี่คดีดังในอดีตนะคะ
นั่นก็คือคดีพออ้อยที่ถูกฆ่าอำพรางศพ
คดีผอก๊อฟที่ก่อเหตุที่ร้านทองที่ลบบุรี
และเรื่องราวของทีมหมูป่าที่ติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนวลที่จังหวัดเชียงราย
อาจารย์น้ำมนต์ทำนายผ่านตัวเลขนะคะ บอกว่าเนี่ยไล่ไปเลยคดีดังในอดีต
เริ่มจากคดีผออ้อย เหตุการณ์เกิดวันจันทร์ตอนเช้า จะตกที่เลขสอง
แล้วก็ตามเนี่ยค่ะที่เขาเป็นตัวเลขตามหลักโหราศาสตร์เขาบอกว่าเลขสองก็จะตรงกับหมายเลข
หมายถึงคนคนนี้คือข้าราชการ แล้วก็จะเกี่ยวกับภูเขาซึ่งก็ตรงกันกับคดีที่เกิดขึ้น
เพราะว่าพบศพพออ้อยอยู่ในป่า
คดีที่สองอาจารย์น้ำมนต์บอกว่าเป็นคดีผอ.ก๊อฟที่ไปก่อเหตุที่ร้านทองในจังหวัดลพบุรี
เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นวันจันทร์นะคะช่วงค่ำวันจันทร์คือเลขสอง
ก็เหมือนกันกับคดีเมื่อสักครู่นี้ก็คือไปตรงกับเลขห้า
เกี่ยวเนื่องกับข้าราชการตามความเชื่อของคนโบราณก็คือใครที่ไปก่อเหตุ
วิ่งชิงปล้นช่วงเย็นหรือช่วงค่ำจะหนีไปไหนไม่ได้ไกล
ซึ่งมันก็ตรงเลยกับคดีนี้ก็คือผู้ก่อเหตุเป็นข้าราชการ
หลังก่อเหตุก็หนีไปไม่ไกลไปอยู่ที่บ้านนี่ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันเสาร์วันเสาร์เนี่ยจะตรงกับเลขเจ็ด
เลขเจ็ดเป็นมิตรกับเลขแปด คนที่อยู่ในถ้ำจะออกมาได้
แต่จะออกมายากลำบากออกมาได้ตอนค่ำซึ่งก็ตรงกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้น
นี่นะคะอันนี้คืออาจารย์โหราศาสตร์พื้นบ้านอาจารย์น้ำมนต์นะคะ
เขาก็บอกว่ามีการทำนายผ่านตัวเลขในลักษณะแบบนี้ทีนี้ค่ะ
คดีน้องชมพู่ คดีน้องชมพู่ อาจารย์น้ำมนต์บอกว่าเหตุการณ์เกิดวันจันทร์
ตกเลขสอง แล้วก็ตรงกับเลขห้า ตกเลขสองเนี่ยเจอศพวันพฤหัสนะคะ
เนี่ยค่ะสองเลขนี้เลขสองกับเลขห้าจะตรงกัน
แสดงว่าถ้าไม่เจอศพน้องชมพู่วันพระฤหัสบดี
วิญญาณน้องชมพู่จะไม่สามารถกลับมาที่บ้านได้
เลขสองกับเลขห้ายังจะไปเชื่อมกับเลขแปดด้วยนะคะ
ตามแผนผังที่เห็นหน้าจอนี้นะคะซึ่งถือว่าเป็นเลขราหู
แสดงว่าคดีนี้จะมีความซับซ้อนซ่อนเงื่อน
อาจารย์น้ำมนต์บอกว่าคดีน้องชมพู่
ผู้ต้องหาเป็นใครจับคนร้ายได้เมื่อไหร่

ตามหลักโหราศาสตร์จะขอไม่พูดในลักษณะแบบนี้เพราะว่าเป็นข้อห้าม
ค่ะอาจารย์น้ำมนต์บอกแบบนี้ว่าเป็นตามหลักโหราศาสตร์นะคะ
หลังจากดูตัวเลขโหราศาสตร์เสร็จแล้วเนี่ย

หยดเทียนเพื่อดูสาเหตุการเสียชีวิตของน้องชมพู่ค่ะ เริ่มจากจุดธูปห้าดอก
เจ้าที่เพื่อให้เปิดทางจุดทูบเก้าดอกเพื่อบอกกับวิญญาณของน้องชมพู่
แล้วก็เตรียมน้ำมนต์ใส่ขันเอาไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นให้น้องสดิ้งค่ะ
พี่สาวของน้องชมพู่อะค่ะให้น้องสดิ้งเป็นคนเขียนชื่อจริงของน้องชมพู่นะคะ
บอกว่าต้องน้องสดิ้งเขียนด้วยนะ นี่ค่ะเขียนลงบนเทียน อืม
แล้วก็นำเทียนไปจุดไฟ วางลงบนพานเพื่อให้น้ำตาเทียนหยดลงขันน้ำมนต์นะคะ
นี่ค่ะทำพิธีแบบนี้ผ่านไปได้ประมาณห้านาที
อาจารย์น้ำมนต์ดับเทียน แล้วก็มาวิเคราะห์ความหมายจากน้ำตาเทียนค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูไปด้วยกันนะคะ น้ำตาเทียนชิ้นแรก
อาจารย์น้ำมนต์บอกว่าเป็นรูปน้องชมพู่ นอนเสียชีวิต ในลักษณะตัวงอ
แปลว่าน้องชมพู่เสียชีวิตทรมานและอาฆาตมาก น้ำตาเทียนหยดชิ้นที่สอง เป็นรูปคล้ายๆกับไก่เดี๋ยวคุณผู้
ลองดูภาพไปด้วยกันนะคะอาจารย์บอกว่าก็น้องชมพู่เกิดปีรากาคือปีไก่
ก็คือเป็นสัตว์ที่มีความเชื่อมโยงกับคนร้ายด้วย แต่ไม่สามารถระบุได้ว่าเชื่อมโยงกันยังไง
ส่วนน้ำตาเทียนหยดที่สามค่ะ คล้ายกับรูปพญานาคค่ะ
แปลว่าคนที่ทำให้น้องชมพู่เสียชีวิต พยายามจะใช้วิชาสะกดวิญญาณน้องชมพู่
น้ำตาเทียน รูปที่สี่ มีรูปร่างยาวมีสีขาวอยู่ตรงกลาง
ว่าสาเหตุที่น้องชมพู่เสียชีวิตน้องไม่ได้ขึ้นไปเองแต่มีคนพาขึ้นไป
และคนร้ายพยายามจัดฉากให้เหมือนกับว่าน้องขึ้นไปเองด้วยการทำรอยขีดขวนเอาไว้ตามตัวของน้องชมพู่
ข้าวเนี่ยเทียนมันจะไม่ขาวแบบนี้ ขาวนี่แปลว่าอะไรครับ
ความหมายหมายถึงว่า น้องเนี่ยโดน คนไอ้เนี่ยสร้างภาพขึ้น
เหมือนมีคนสร้างเหมือนมีคน จัดฉากถูกต้อง
ค่ะ คือศาสตร์นี้เป็นศาสตร์ที่ดิฉันทำความเข้าใจยาก
อ่านมาหลายข่าวแล้วนะไอ้เรื่องน้ำตาเทียนเนี่ย อ่านภาพยากมากจริงอะ
ไม่เคยออกเลยอะ เพราะแล้วแต่การวิเคราะห์การมองของแต่ละคนว่ามองเห็นเป็นอะไร
นั่นน่ะสิเอาเป็นว่าคุณผู้ชมดูพวกเรื่องความเชื่อนี้เป็นสีสันประกอบข่าวก็แล้วกันนะคะ
เพราะว่าตราบใดที่เรายังไม่ได้ข้อมูลจากสำนวนคดีหรือว่าแนวทางการสืบสวนสอบสวนของตำรวจเนี่ย
มันก็เป็นช่องที่คนจะหันไปพึ่งพาความเชื่อแบบนี้แหละตามเอ่อเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ
มันเป็นวัฒนธรรมของไทยด้วยนะในเรื่องความเชื่อศัยศาสตร์หรือว่าอะไรแบบนี้ก็ไม่เป็นไร
เป็นสีสันประกอบข่าวกันไปทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชม
มีคนไปเปิดกลุ่มรับบริจาคเงินช่วยเหลือลุงพลกับป้าแตนอันนี้คุณผู้ชมรู้กันหรือยัง
มีคนไปเปิดบัญชีรับบริจาคแบบนี้นะคะแล้วก็นำหมายเลขบัญชีป้าแตนไปโพสต์ในกลุ่มเฟซบุ๊ก
ให้คนโอนเงินมาช่วยเหลือส่วนใครที่อยู่ในกลุ่มนั้นแล้วไม่ยอมโอนเงินช่วยเหลือ
จะเตะออกจากกลุ่มเลย เอ๊ะอันนี้ไปไปขอความร่วมมือหรือบังคับเขาหรือยังไง ค่ะ
เราไปถามลุงพลกับป้าแตนว่า ลุงพลกับป้าแตนรู้เรื่องนี้หรือเปล่า
แล้วลุงพลกับป้าแตนไปมีส่วนร่วมกับคนที่เอามาเอาบัญชีมาเปิดรับบริจาคอะไรอย่างนี้ไหม
ลุงพลกับป้าแตนบอกว่าไม่มีนะ
ตัวลุงพลและป้าแตนไม่ได้มีการเปิดรับบริจาคมาตั้งแต่แรกเลยถามว่าก่อนหน้านี้เคยมีคนขอเลขบัญชีไว้เพื่อจะโอนเงินมา
จะได้ช่วยช่วยซื้อชุดนักเรียนให้กับลูกชายช่วงเปิดเทอมอะไรอย่างนี้ไหม
ก็บอกว่ามีคือคนที่มาขอส่วนตัวค่ะบอกว่าเออป้าแตนขอเลขบัญชีไปได้ไหม
มีลูกชายทั้งสองคนก็เดี๋ยวช่วงเปิดเทอมเห็นว่าก็ลำบากอะไรอย่างนี้จะโอนเงินมาช่วยซื้อชุดนักเรียนโอนเงินมาให้ไปติดตั้งกล่องวงจรปิดต่างๆนานา
ก็จะมีการขอเลขบัญชีโดยตรงกับเจ้าตัวเองส่วนกรณีที่มีคนนำบัญชีป้าแตนไปเปิดรับบริจาคใน เฟซบุ๊ก เนี่ย
ลุงพลกับป้าแตนพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าไม่เห็นด้วยกับการกระทำนี้ เพราะต่อให้ทำจริง ต่อให้หวังดีจริงมันก็เหมือนกับดาบสองคน
คนบางกลุ่มเขาเต็มใจจะช่วยเหลือแหละแต่ว่าคนบางกลุ่มเองก็มองว่าอ้าวนี่เอาชื่อน้องชมพู่เอาชื่อหลานไปเรียรัยไปหาเงินหรือเปล่า
มันไม่ได้เป็นผลดีกับทั้งตัวลุงพลแล้วก็ป้าแตนเลย เพิ่นเห็นแล้วว่าเออน่าสงสารหรือว่าต้องการให้เราต้องการให้เพื่อนช่วยเหลือเรื่องอย่างเช่นเรื่องกล้องเรื่องอะไรพวกเนี้ยหรือว่าอย่างอื่นอะ เพิ่นก็ของมาเราโดยตรงนะเราไม่ได้ให้บริจาคคือคนต่อคนอะป้าไม่ได้ อืม มันดู อันตรายนะ อืม การที่ว่าจะเปิดรับบริจาคเนี่ย ทางผมเองยัง ยังไม่คิดจุดนี้นะครับว่าการบริจาคแต่ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาช่วยเนี่ยก็จะมาช่วยมาด้วยใจแล้วก็
บัญชีเป็นบางคน ซึ่งผมก็จะให้เป็นการส่วนตัวครับ ยังครับ เรื่องเรื่องการตั้งกลุ่มแล้วก็เปิดรับบริจาคยังไม่ทราบครับเพราะว่าได้ได้ได้ก็ได้พูดกันอยู่ว่าที่ผมให้หมายเลขบัญชีไปเนี่ยก็อยากให้ ส่วนตัวที่เขาได้นะให้ช่วยเท่าที่ช่วยได้ก็ไม่อยากไปลำบากคนอื่นเขาครับ อืมไม่ทราบหรอก ไม่ทราบจ้ะแล้วเราก็ ควรจะอืมทางลุงพลกับป้าแตนก็บอกว่าคือไม่ได้ตั้งใจโอ้โหเปิดรับบริจาคอะไรแบบขนาดนั้นไม่ได้จะมาฉวยจังหวะ
ใช้เรื่องราวของน้องชมพู่มาเปิดรับเงินบริจาคนะคะแต่เรื่องของไทม์ไลน์หรือว่าลำดับเวลาของลุงพลเนี่ยยังเป็นเรื่องที่พูดถึงกันมา
เราพูดถึงกันหลายครั้งมากนะคะที่พูดถึงหลายครั้งก็เพราะว่าในวันที่น้องชมพู่หายตัวไปอะค่ะ
พฤษภาคมเรื่องของช่วงเวลามันสำคัญว่าหายไปช่วงเวลาไหนคนร้ายก่อเหตุช่วงเวลาไหน
และในช่วงเวลานั้นน่ะแต่ละคนในพื้นที่เขาอยู่ตรงไหนกันบ้าง คือตอนแรกเราก็มองว่าใช้ช่วงเวลาที่น้องชมพู่เล่น YouTube เป็นคลิปสุดท้าย คือ เก้าโมงสิบเอ็ดนาทีของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม อืมค่ะ
คือน้องน่าจะหายตัวไปหลังจากช่วงเวลานั้นแต่ก็มีป้าข้างบ้านที่บอกว่าไม่ใช่หรอกน้องชมพู่อะหายตัวไปประมาณแปดโมงกว่า
เพราะป้ากลับมาบ้านแล้วก็ได้ยินเสียงเพลงชาติก็คือแปดโมงเข้าไปทำกับข้าวกินโค้งกินข้าวออกมาหน้าบ้านน่าจะสักแปดโมงกว่า
เห็นว่าน้องสดิ้งเริ่มตามหาน้องชมพู่แล้วงั้นหมายความว่าน้องชมพู่น่าจะหายตัวไปช่วงแปดโมงกว่านะ
นี่ค่ะช่วงเวลาก็ยังมีหลายข้อมูลยังไม่รู้ยังไม่แน่ใจต้องรอฟังจากตำรวจก็แล้วกันว่าเป็นช่วงเวลาไหนกันแน่ค่ะ
แต่คำถามที่ย้อนกลับมาก็คือแล้วตกลงลุงพล วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมวันที่น้องชมพู่หายตัวไปช่วงเช้าอะเจ็ดโมงเช้าลุงพลอยู่ไหนกันแน่
เพราะว่าข้อมูลที่ให้มาเหมือนกับว่าเอ๊ะเจ็ดโมงเช้าลุงพลอยู่หลายที่จังเลยลุงพลบอกอยู่ตรงนั้น
แต่มีคนเห็นลุงพลอยู่อีกที่นึงอะไรแบบนี้นะคะลักษณะแบบนี้นะคะมาไล่เรียงกันดูหน่อยค่ะ
คือลุงพลยืนยันกับทีมข่าวว่าเจ็ดโมงเช้าสิบเอ็ดพฤษภาคมกรีดยางอยู่ในสวนค่ะ
ซึ่งพ่อแบม บอกว่าเก้าโมงเช้า ยังเห็นอยู่ที่สวนยาง
มีพยานสองคนเป็นพยานคนใหม่เลยยืนยันกับทีมข่าวว่า
โมงเช้าเห็นลุงพลขี่รถจักรยานยนต์อยู่บนถนนอ้าวไม่ตรงกันแล้ว
ในกองชาวบ้านกกตูมบอกว่าโทรหาลุงพลเจ็ดโมงสิบห้าเพื่อให้มาดูมาซ่อม
ดังนั้นพอดูช่วงเวลาแบบนี้ค่ะช่วงเจ็ดโมงถึงเจ็ดโมงครึ่งเนี่ย
เอ๊ะทำไมลุงพลอยู่หลายที่อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตนะคะ
ค่ะพยานคนแรกบอกว่าวันนั้นลุงพลขี่รถออกมาจากวัดถ้ำภูผาแอก
ตอนนั้นตัวเองกำลังไปทำธุระขี่รถสวนกันพอดี
ลุงพลแต่งตัวเหมือนคนไปสวนใส่เสื้อแขนยาวรองเท้าแบบเหมือนคนไปสวนนะคะ ค่ะ
แล้วใส่หมวกโม่งอ่านี่แต่แบบไม่คลุมหน้านะค่ะ
ก็ขี่รถปกติไม่ได้รีบร้อนอะไรอันนี้คนที่เห็นลุงพลนะคะคนแรก
ส่วนอีกคนนึงพยานคนที่สองบอกว่าเห็นลุงพลบนถนนเหมือนกัน
ขี่รถจักรยานยนต์สีขาวผ่านหน้าร้านขายของชำแต่ไม่รู้ว่าลุงพลไปกรีดยาง
หรือไปหยอดน้ำกรดตอนเจ็ดโมงเช้าเพราะว่ายางที่กรีดกันก็จะกรีดกันช่วงค่ำ
ดึกก็จะไปหยอดน้ำกรดดังนั้นช่วงเจ็ดโมงเช้าก็เลยมีคนเห็นลุงพลอยู่หลายจุดเลยอะค่ะ
เลยไม่แน่ใจว่าจริงจริงแล้วลุงพลอยู่จุดไหนกันแน่นะคะ แต่อย่างที่บอกไปว่าลุงพลเองก็บอกว่า
เอาจริงจริงไม่ได้ดูเวลาหรอกอืมนาฬิกาข้อมือก็ไม่ได้ใส่ค่ะ
แล้วคนแบบชาวบ้านในพื้นที่เขาไม่มานั่งดูเวลาไงว่าวันไหน
กี่โมงเป๊ะเป๊ะทำอะไรบ้างแล้วบางทีเวลาให้ข้อมูลเนี่ยมันผ่านไปหลายวันแล้ว
ย้อนกลับไปจำไม่ได้ อะไรแบบ นี้ค่ะ มันจำได้บ้างไม่ได้บ้าง จำได้ คร่าว
มันก็อาจจะมีคลาดเคลื่อนไปได้บ้าง อืม ทีนี้คุณผู้ชมในระหว่างที่คดีของน้องชมพู่เองก็ยังไม่ได้คลี่คลาย
มันดันมีอีกหนึ่งคดีเกิดขึ้นในพื้นที่ใกล้เคียงนะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นข่าวกันแล้ว
เป็นคดีที่มีชายวัยห้าสิบห้าปีกระทำอนาจารย์กับเด็กหญิงวัยสามขวบ
วันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมค่ะซึ่งสถานที่เกิดเหตุเกิดห่างจากบ้านน้องชมพู่สามสิบสี่กิโลเมตร
บ่ายเมื่อวานนี้นะคะตำรวจภูทรมุกดาหารเนี่ยก็คุมตัวผู้ก่อเหตุ
ชื่อว่านายสุพลหรือนายกว้างเป็นเจ้าของร้านขายของชำ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาอาณาจารย์เด็กหญิงวัยสามขวบไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
คือเรื่องนี้เนี่ยที่เอามาโยงกันเพราะอะไรเพราะว่าตำรวจเขาขยายผลกันอยู่ว่า
มันจะมีอะไรเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันหรือเปล่าเพราะว่าเหยื่อก็เป็นเด็กหญิงอายุสามขวบ
แถมพื้นที่ที่เกิดเหตุมันไม่ได้ไกลกันด้วย พาคุณผู้ชมไปดูวินาทีทำแผนก่อนก็แล้วกันนะคะ
อำเภอดงหลวงเนี่ยแหละค่ะเป็นบ้านของผู้ต้องหาเอง
ชาวบ้านนับร้อยคนเนี่ยมารอดูการทำแผนเลย
ซึ่งตำรวจก็คุมตัวนายสุพลออกมาก็ใช้กระวางกำลังกันค่อนข้างแน่นหนาเหมือนกันนะคะ
ชาวบ้านเนี่ยทั้งตะโกนด่าทอแล้วก็สาบแช่ง
คนที่โกรธที่สุดเนี่ยก็คือพ่อของเด็กหญิงผู้เสียหาย
คือถึงขั้นลุยเดี่ยวเนี่ยฝ่าวงล้อมตำรวจมาอย่างนี้เลยค่ะ
ตั้งใจจะเข้ามาทำร้ายนายสุพล
แต่เจ้าหน้าที่เขาก็ช่วยกันกันตัวออกมาคุณผู้ชม
ตำรวจก็พยายามเจรจาให้ใจเย็นนะคะ
บอกว่าแบบพออย่าทำเลยเพราะว่ามันไม่คุ้มกัน

สมมุติพ่อปรีเข้าไปทำร้ายผู้ต้องหาอย่างนี้
มันก็จะเป็นคดีอาญาเรื่องทำร้ายร่างกายกันมาอีก
พ่อก็จะโดนคดีไปเปล่านะคะ
ตำรวจหลังจากคือที่มีการเจรจาให้พ่อใจเย็นลงแล้ว
แยกพ่อออกไปแล้วก็นำตัวนายสุพลไปชี้จุดเกิดเหตุในบ้านสามจุด
คือที่หน้าบ้านในบ้าน
แล้วก็จุดที่ยื่นขนมให้กับเด็กหญิงผู้เสียหาย
นายสุพลรับสารภาพนะคะบอกว่าก่อเหตุจริง

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยคือประมาณสักเก้าโมงเช้าวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคม
นายสุพลไปส่งภรรยาขึ้นรถโดยสารไปจังหวัดสกลนคร
จากนั้นกลับมาที่ร้านขายของชำซึ่งเป็นบ้านพักของตัวเอง
ไม่นานน้องผู้หญิงวัยสามขวบที่เป็นผู้เสียหายก็เดินมาซื้อขนม
นายสุพลเรียกเด็กให้เดินเข้ามาหาแล้วกระทำอนาจารย์
น้องเนี่ยส่งเสียงร้องก็เลยยื่นขนมให้ถุงหนึ่ง

ระหว่างทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ย
นักข่าวก็พยายามถามนะเพราะว่าจริงแล้วนายสุพลกับครอบครัวของน้องผู้เสียหายรู้จักกัน
กับพ่อเนี่ยเห็นหน้าค่าตากันสนิทกันเลยก็ว่าได้เห็นกันบ่อยกับเด็กผู้หญิงคนนี้ก็เจอกันบ่อย
นักข่าวเราก็พยายามถามว่านี่ครั้งแรกจริงหรือเปล่า
แล้วทำไมก่อนหน้านี้เคยทำอะไรแบบนี้ไหมทำไมไม่ทำ
ครั้งนี้มันมีเหตุการณ์อะไรมีแรงกระตุ้นอะไรถึงมาเกาะเหตุแบบนี้
เขาก็ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวนะคะ
แล้วก็ไม่ต้องการขอโทษครอบครัวของน้องผู้เสียหายด้วย
ไม่พูดไม่พูด พอจะพูดได้ไหมครับ เหตุผลที่ทำไปเพราะอะไรครับผม ไม่ไม่ไม่ขอตอบไม่ขอตอบ พี่อยากบอกอะไรกับครอบครัวน้องไหมคะอยากขอโทษอยากอะไรไหม ไม่จะพูดอะไรครับ

ขอโทษทางพ่อแม่ของ

เดี๋ยวเดี๋ยวขาดอากาศหายใจ เรา

เคยทำอย่างนี้ที่อื่นไหมกับคนอื่น

ไม่เคย แล้วทุกๆครั้งที่น้องมาซื้อนมคนเดียวนี่เราทำแบบนี้ไหมครับผม

โดยเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหานายสุพลนะคะเป็นข้อหากระทำอนาจารย์แก่เด็กหญิงอายุไม่เกินสิบสามปี
แล้วพอทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จเนี่ย
แพทย์เพื่อพิจารณาว่าเข้าข่ายความผิดฐานอื่นๆอีกไหมส่วนความเชื่อมโยงกับคดีน้องชมพู่เรื่องนี้ตำรวจเองก็ไม่ได้ตัดทิ้งนะเพราะตำรวจมี
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขทีมข่าวเราเนี่ยก็ไปสอบถามจากคนในครอบครัวนายสุพลว่า
กังวลไหมว่าคดีนี้คดีของนายสุพลเนี่ยจะถูกเชื่อมโยงไปที่คดีน้องชมพู่
ปรากฏว่าภรรยากับแม่ของนายสุพลอยู่โรงพยาบาลค่ะนอนอยู่ที่โรงพยาบาล
ส่วนญาติคนอื่นเนี่ยออกไปทำงานที่สวนแล้วก็ไร่
เหลือแค่พี่เขยนายสุพลซึ่งเขาก็ตอบคำถามมานะคะ
ว่าก็ไม่ได้วิตกกังวลหรือว่าเครียดว่าจะไปเชื่อมโยงกับคดีนี้หรอก
แม้ว่าคดีที่เกิดขึ้นจะเกิดกับเด็กวัยสามขวบเหมือนกัน
แต่มันคนละที่กันเลยแถมนายสุพลก็ไม่เคยไปหมู่บ้านกกอก
ไม่เคยขึ้นเขาไม่รู้จักพ่อแม่น้องชมพู่แล้วก็ไม่เคยออกจากหมู่บ้านด้วย
เตอร์ไซค์ยังขี่ไม่เป็นเลยจักรยานก็ถีบไม่เป็น
ส่วนรถยนต์ขับเป็นแต่รถไม่มีมันเสีย
เพราะฉะนั้นเลยไม่กังวลแล้วทีมข่าวก็ถามต่อบอกว่า
อะ ต่อให้มั่นใจอะว่าน้องไม่ผิดอะ คิดว่ามันจะมีการถูกโยงไปเป็นแพะในคดีนี้บ้างไหม
ฟังพี่เขยตอบหน่อยค่ะ เป็นไปไม่ได้ อันนี้รับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนี่ เป็นไปไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือว่าคน
ก็เป็นคดีที่เกิดขึ้นในตำบลเดียวกัน
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมขยายผลว่าจะมีความเชื่อมโยงอะไรกับคดีของน้องชมพู่หรือเปล่า
คดีของน้องชมพู่ที่เราต้องตามกันมาอย่างยาวนานแบบนี้ตำรวจก็บอกเองเลยว่า
เป็นคดีที่ยากยากมากใช้เวลานานมากแล้วก็ใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะ
แต่จะไม่ตามก็ไม่ได้คือเราก็ต้องได้คำตอบค่ะก็ต้องหาคำตอบให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
กับน้องชมพู่กันแน่นะคะเพราะไม่ใช่ว่าอยู่ดีเด็กคนนึงจะมาเสียชีวิตโดยหาคำตอบไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ดังนั้นคือย้อนกลับไปตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยค่ะว่าตกลงแล้วน้องชมพู่เดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟได้เองไหม
น้องมีความสามารถเพียงพอไหมด้วยร่างกายสมรรถภาพต่างน้องขึ้นไปได้เองจริงหรือเปล่า
ค่ะวันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเรานะคะไปอีกรอบนึงนะคะทั้งขึ้นทั้งลงแล้วก็ไปวัดความชัน
โอ้โห ไม่ง่ายนะคะการเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ คือสิ่งต่างๆเหล่านี้เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปแล้วเจ้าหน้าที่วัดแบบละเอียดคุณผู้ชม ค่ะ
ชันกี่องศามีกี่จุดกี่จุดยังไงก็เอาไปเทียบเคียงกับกล้ามเนื้อของเด็กเด็กผู้หญิงอายุสามขวบเนี่ยค่ะ
ว่าจะสามารถขึ้นไปได้ไหมนะคะนี่ค่ะเรามาไล่ดูกันเลยนะคะการเดินขึ้นไปเอาขาขึ้นก่อนนะคุณผู้ชม
ก็คือขึ้นไปเริ่มจากสวนยางพาราหลังบ้านน้องชมพู่เลยนะคะจุดแรกเนี่ยค่ะก็คือห่างจากสวนยางพาราไปสามร้อยเมตรค่ะ
จุดนี้ชันสามสิบองศานะคะระยะความชันระยะทางเนี่ยสามสิบสองเมตรจุดที่สองห่างจากจุดแรกหนึ่งร้อยสี่สิบเมตร
วัดความชันได้สามสิบห้าองศาระยะทางความชันห้าสิบเมตรเส้นทางตรงนี้ยังเป็นทางเดินปกตินะคะ
จุดที่สามห่างจากจุดที่สอง หกสิบเมตรความชันสี่สิบสามองศาระยะทางความชันห้าสิบเมตรค่ะ
เดินต่อไปอีกจนถึงจุดที่สี่ห่างจากจุดที่สาม หนึ่งร้อยสิบเมตรนะคะจุดนี้เริ่มมีโขดหินใหญ่ที่ต้องผ่านขึ้นไป
วัดความชันได้ห้าสิบองศา
ระยะทางความชันคือเจ็ดเมตรค่ะเดินต่อไปจนถึงจุดที่ห้าห่างจากจุดที่สี่สิบเมตรนะคะ
ต้องเดินผ่านโขดหินขนาดกลางและขนาดใหญ่สลับกันไปค่ะในจุดนี้
วัดความชันได้ สี่สิบเจ็ด องศา ระยะทางความชันเนี่ยนะคะ ยี่สิบเจ็ด เมตร
เดินต่อไปอีกค่ะจุดที่หกห่างจากจุดที่ห้า แปดสิบเมตร
จุดนี้จะมีโขดหินทั้งเล็กทั้งใหญ่สลับกันค่ะคุณผู้ชม
วัดความชันได้สี่สิบแปดองศาระยะทางความชันคือสามสิบสองเมตรนะคะ
ไปจนถึงจุดที่เจ็ดห่างจากจุดที่หก หนึ่งร้อยหกสิบเมตร
จุดนี้จะมีโขดหินเล็กค่ะวัดความชันได้สามสิบสามองศา
ระยะทางความชันคือห้าสิบเมตรนะคะจากนั้นก็ไปจนถึงจุดที่แปด
ห่างจากจุดที่เจ็ด สองร้อยสิบเมตรความชันคือห้าสิบองศานะคะ
ระยะทางความชันเก้าเมตรค่ะจุดที่เก้าห่างจากจุดที่แปด สองร้อยสามสิบเมตร
จุดนี้สำคัญค่ะเพราะว่าเป็นจุดที่เจอรถแบ็คโฮเด็กเล่นนะคะ
จุดตรงนี้เนี่ยเป็นโขดหินใหญ่นะคะคุณผู้ชมความชันคือสี่สิบสององศา
ระยะทางความชันหกสิบเมตร ไปต่อเลยค่ะ
จุดที่สิบโอ้โหจุดนี้คือห่างจากจุดที่เก้าประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรแต่สูงมากค่ะ
ตามภาพอะค่ะเป็นหน้าผาสูงหลายสิบเมตรนะคะจุดนี้ ยากที่สุดค่ะคุณผู้ชม
ยากมากที่จะเดินผ่านเพราะว่าชันมากที่สุดเลยนะคะ
ความชันคือหกสิบองศา ระยะทางความชันสามสิบสองเมตร
จากจุดที่สิบต่อไปจุดที่สิบเอ็ดห่างกันหนึ่งร้อยสี่สิบเมตร
จุดก่อนจะพบศพมีความชันสี่สิบหกองศาระยะทางความชันห้าสิบเมตรนะคะ
แล้วก็เดินต่อไปจนถึงจุดที่พบศพน้องชมพู่อันนี้คือขาขึ้นนะคะ ค่ะ
ทางขึ้นไปบนภูเหล็กไฟรวมแล้วระยะทาง หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรค่ะ
ดิฉันเป็นน้องชมพู่เนี่ยดูจากกราฟิกเงยมาหน้ามองก็เหนื่อยแล้วนะ

ทีนี้มีการวัดความชันอีกหนึ่งเส้นทางด้วยนะคะเป็นระยะทางที่ไกลกว่าเส้นทางเมื่อสักครู่นี้
แต่ความชันเนี่ยน้อยกว่าอันนี้จะเป็นการวัดจากด้านบนลงด้านล่าง
ต้องเดินอ้อมเขามาถึงอ่างกบแล้วก็เส้นทางน้ำจนถึงห้วยบุ่ง
แล้วก็ไปออกที่สวนมันสำปะหลังที่หลังบ้านน้องชมพู่
เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องใช้เส้นทางนี้เพราะอยากที่จะวัดความชันคุณผู้ชมไปดูกันนะคะ
จุดแรกค่ะเป็นจุดที่ห่างจากจุดพบศพหนึ่งร้อยเมตร
ตรงนี้มีหินก้อนเล็กอยู่เยอะมากวัดความชันได้สี่สิบองศานะคะ
ระยะทางเนี่ยยี่สิบสี่เมตร จากนั้นไปจุดที่สองห่างไปอีกร้อยเมตร
จุดนี้มีโขดหินก้อนเล็กแต่ความชันเนี่ยสูงมากค่ะ
หกสิบองศาระยะทางสิบห้าเมตร ถัดไปจุดที่สามห่างออกไปห้าร้อยสี่สิบเมตร
ความชันยังเยอะอยู่นะคะ สี่สิบห้า องศา ระยะทาง ยี่สิบห้า เมตรค่ะ
ลงมาเรื่อยที่จุดที่สี่ห่างมาอีกหนึ่งร้อยหกสิบเมตร
มีความชันอยู่ที่ สี่สิบสอง องศาระยะทาง สามสิบหก เมตร
ซึ่งจุดนี้เนี่ยทีมข่าวจะต้องเดินอ้อมนะคะ
จนเจอกับอ่างกบซึ่งเป็นทางไหลของน้ำจากเขา
ก่อนที่จะลงไปที่ห้วยบุ่ง ลงต่อไปที่จุดที่ห้าห่างไปหกร้อยเมตร
ความชันอยู่ที่สี่สิบองศาระยะทางยี่สิบห้าเมตรค่ะ
ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยจะมีโขดหินขนาดใหญ่ขึ้นสลับกัน
ตรงนี้ต้องระมัดระวังมากนะคะในการที่จะเดินข้ามโขดหินแต่ละโขดไปได้
ต่อไปจุดที่หกห่างจากจุดเมื่อสักครู่นี้หนึ่งร้อยเมตร
วัดความชันได้สามสิบองศาระยะทางห้าสิบเมตร
ทางเดินตรงนี้เริ่มจะเป็นเส้นทางเดินปกติแล้วเห็นแนวทางเดินได้ชัดเจน
จนกระทั่งจุดที่เจ็ดห่างจากจุดก่อนหน้าสี่ร้อยห้าสิบเมตร
ความชันยังคงอยู่ที่สามสิบองศาระยะทางสี่ร้อยห้าสิบเมตรค่ะ
ต่อเนื่องไปจนถึงจุดที่แปดซึ่งเป็นจุดที่ใกล้กับจุดที่พบแหวน
ยังคงชันอยู่ที่สามสิบองศามีระยะทางสามสิบเมตรนะคะ
และจากจุดนี้ไปจนถึงต้นมะม่วงบ้านน้าตายอีกแปดร้อยสามสิบเมตร
เป็นเส้นทางราบแล้วเดินง่ายมีแนวทางเดินให้เห็นชัดเจนค่ะ
ซึ่งรวมระยะทางขาลงทั้งหมดอยู่ที่ สามจุดห้า กิโลเมตร
แต่ใช้เวลาเดินทางเยอะกว่านะคะก็คือสามชั่วโมงสิบห้านาที
อืมโอ้โหไม่ง่ายนะคะทั้งทาง ขึ้นและทางลงนะคะคือ
แต่ที่ยังต้องพูดถึงประเด็นนี้เพราะว่าตำรวจบอกเลยว่ายังไม่ตัดประเด็นนี้ทิ้งนะคะ
ใช่เราก็เลยต้องพยายามหาผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เอาข้อเท็จจริง
ลองพิสูจน์ดูว่ามันเป็นไปได้จริงไหมที่เด็กหญิงวัยสามขวบคนนึง
จะเดินขึ้นไปเองคนเดียวบนเส้นทางลาดชันแบบนี้แล้วก็ไปเสียชีวิตอยู่ข้างบน
เพราะดูจากข้อมูลเมื่อสักครู่นี้เนี่ยระยะทางเฉลี่ยและความชันเฉลี่ย
มันคือประมาณสี่สิบองศาซึ่งมันค่อนข้างชันมาก
อย่างที่บอกไม่ใช่ความคิดเห็นของเราเองนะคะ
เราไปสอบถามนายแพทย์สุริยเดวทีปาตีกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กแล้วก็วัยรุ่น
ให้มาวิเคราะห์เลยว่าด้วยสรีระด้วยสมรรถภาพร่างกายของเด็กอายุสามขวบเนี่ย
เป็นไปได้ไหมอันนี้เอาข้อเท็จจริงทางการแพทย์และสรีระศาสตร์เลยนะคะ
คุณหมอเนี่ยบอกว่า กล้ามเนื้อของเด็กและวัยรุ่นเนี่ยนะมันสามารถจะวิเคราะห์ได้
มวลกล้ามเนื้อเด็กวัยสามขวบเนี่ยมีแนวโน้มแข็งแกร่งพอไหม
ที่จะปีนป่ายก้อนหินแล้วก็แนวเขาที่สูงชัน สี่สิบถึงหกสิบ องศา
เป็นไปได้น้อยมากเพราะพฤติกรรมของเด็กวัยสามขวบเนี่ย
ก่อนที่จะไปดูเรื่องสรีระดูพฤติกรรมก่อนนะ
เด็กวัยสามขวบเนี่ยยังไม่กล้าพอที่จะเดินไปไหนมาไหนคนเดียวได้
เพราะเขากลัวการถูกทิ้งแล้วเด็กวัยนี้เนี่ยยังติดผู้ใหญ่
ยังติดคนเลี้ยงอยู่ค่ะเวลาจะเดินไปไหนไกลไกล
ต้องมีคนรู้จักไปด้วยหรือว่าเดินตามคนที่รู้จักคุ้นเคย
หรือว่าไว้วางใจเท่านั้น ส่วนที่ที่ไม่เคยไปเนี่ย
ไม่กล้าออกไปเลยเพราะฉะนั้นโอกาสที่เด็กสามขวบจะเดินขึ้นเขาเอง
เอาง่ายเอาแค่เดินผ่านไร่มันสำปะหลังก็ได้ค่ะ
คุณหมอบอกแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยหรือแม้แต่น้องคุ้นเคยกับสถานที่แล้ว
สมมุติคุ้นเคยไปบ่อยใช่ไหมเคยขึ้นไปกับพ่อกับแม่กับลุงกับอะไรก็แล้วแต่
ถ้าเดินไปเองคนเดียวด้วยมวลกล้ามเนื้อด้วยสรีระศาสตร์
ด้วยแรงของเด็กอายุแค่สามขวบที่ไม่มีเสบียงอาหารด้วย
คุณหมอบอกเลยว่าน่าจะเป็นลมตั้งแต่ตีนเขาแล้วค่ะ ลองฟังความคิดเห็นคุณหมอหน่อยนะคะ โดยมิติของทั้งทางพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดใหญ่ รวมไปจนถึงวิธีคิดของเขาการวิตกกังวลพลัดพรากรวมไปจนถึงมิติทางสังคมที่เด็กไม่ได้มีจุดมุ่งหมายในการที่จะปีนเขาไปนั้นเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้
ที่จะขึ้นไปโดยลำพังเป็นไปไม่ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ากำกำลังก็ไม่พอครับในการที่จะไปตรงนั้นเพราะว่ามันเอ่อเท่ากับว่าเวลาคนที่จะขึ้นไปในลักษณะนั้นเขาต้องเตรียมน้ำดื่มเตรียมอะไรต่างๆเหล่านี้ไปพอควรนะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าไปแบบไหนก็ได้ทะเลอร์ทะล่าขึ้นไป
ถึงแม้จะใช้คำว่าหลงนี่ก็น่าจะเป็นลมซะตั้งแต่เชิงเขาแล้วแหละ
ไม่น่าจะต้องบอกว่าว่าว่ายังมีเรี่ยวแรงที่สามารถขึ้นไปได้อีก
นี่นะคะก็ต้องตามกันต่อนะคะจนกว่าจะมีคำตอบจากตำรวจว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่กันแน่นะคะ
เอาว่าเรารอหลักฐานชิ้นสำคัญที่ตำรวจเขากำลังตรวจพิสูจน์กันอยู่ ใช่นะคะ